ท่านผู้ชมครับ ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนเป็นสามแยกนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนป่าศักดิ์กลางดึกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เดี๋ยวดูนะครับ
รถยนต์คันนี้เกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะแล้วดูนะครับรถยนต์คันนี้พอชนเข้าไปแล้วเนี่ย
จอดนิ่งอยู่พักนึง ก็ถอยออกมา

ขับไปเลยฮะ ขับออกไปเลยนะฮะ
ตอนที่ถอยออกมานะครับประมาณตีหนึ่งนะครับคืนวันเสาร์
คือถนนนี่เงียบเลยนะแต่มีจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาขี่มาพอดี
เขาก็งงอยู่ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ดูอยู่นะ
ไปทั้งสภาพรถตัวเองก็พังยับแบบนั้นน่ะเนาะ

ป้ายทะเบียนข้างหน้าหลุดอยู่ด้วย นี่ไงทิ้งหลักฐานเอาไว้นี่ไง
หลุดอยู่ที่บ้านที่ไปชนหน้าบ้านเขาด้วย หลักฐานสำคัญเลย
แล้วไปเลยนะฮะนี่มีอยู่สองมุมนะครับ
จุดตรงนี้เป็นร้านค้าอยู่ข้างถนนนะฮะอยู่ข้างทางเป็นร้านขายรองเท้านะครับ
คือมันไม่ใช่เฉียวเล็กน้อยนิดหน่อยมันชนแบบเต็มเลยอะค่ะ
ตรงนี้เป็นสามแยกอะมันต้องเลี้ยวซ้ายหรือไม่ก็เลี้ยวขวานะฮะ
แต่เห็นชัดเลยนะฮะในกล้องวงจรปิดคือ

คืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ถ้ามานี่ทำไมเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวขวานะ พุ่งตรงเสยตู้มเข้าไปนู่นเลย
ร่องรอยความเสียหายต่างๆนะประตูเหล็กม้วนด้วยนะครับสินค้าในร้านที่รถเนี่ยพุ่ง
ไปด้วย เป็นร้านขายรองเท้านะฮะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยคุณ
ฉลองชัยบอกว่ามูลค่า เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะฮะ คนขับหนีไปมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
และป้ายทะเบียนรถยนต์ ยังทิ้งอยู่ที่นี่ คงจะเป็นด้านหน้ารถนั่นแหละเพราะว่าตอนที่เขาถอยรถ
หนีไปเนี่ยป้ายทะเบียนข้างหน้านี่หลุดไปแล้วค่ะนะฮะเป็นหลักฐานที่เจ้าของร้านมีอยู่นะครับ
ตอนเกิดเหตุถามว่าซัดตู้มเข้ามาเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะ
อาจจะหลับลึกนะฮะ ตื่นมาตอนเช้าจะมาเปิดร้านเห็นสภาพหน้าร้านตกใจ ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู

ก็รถมันมาทางตรงทางตรงปกติเขาต้องเลี้ยวขวาแต่มันไม่ได้เลี้ยวมันเขาหลับใน ผู้หญิงขับมาตามเขาไม่
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยหลับอยู่ห่างไกลนะอยู่หลังบ้าน ตอนนี้เขาติดต่อมาหรือยังครับ
เขาก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ใช่ไหม อ๋อเขาบอก ใช่ครับผม

เขามาเขาบอกขับรถมาจากลำปางมาหาแฟนเขาที่ทำงานอยู่แถวนิคมลำพูนเนี่ยครับ
ฉลองชัยบอกในส่วนห้องนอนเนี่ยอยู่หลังร้านด้านหลังบ้าน
เลยไม่ได้ยินเสียงเจ้าของรถคันนี้ติดต่อกลับมาหาเจ้าของร้านแล้วนะครับ
หลังจากเจ้าของร้านเจ้าของบ้านเนี่ยเอาคลิปไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นะฮะ
เพื่อตามหาตัวนะฮะเป็นผู้หญิงนะ อายุสามสิบ เป็นคนลำปาง ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลำพูนเธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุขับรถมาเพื่อจะมาหาแฟนนะ
แฟนนุ่มทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งที่ลำพูนแต่ไม่ชินเส้นทาง แล้วยอมรับว่าง่วงด้วยหลับในด้วยมาถึงตรงนี้ก็เลยเสยตู้มเข้าไปเลย
พอชนเสร็จปุ๊บเธอบอกเธอตกใจฮะ เธอตกใจ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ก็เลยถอยรถแล้วก็ขับไปก่อนเพื่อจะไปตั้งหลัก อืม
ตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วก็เลยติดต่อมายังเจ้าของร้านแล้วพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง
ส่วนใหญ่ชอบให้เหตุผลตั้งหลักกันตลอดเลยเนาะ อ่า